จะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับปลิงที่มันกัดคน
คือก่อนหน้านี้เคยมีคนที่อ่างทองโดนกัด
แล้วก็เขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีโดนกัดอีกคนนึงนะ
ดังนั้นเขาก็เลยจะส่งซากไปตรวจสอบ

ก็เลยต้องเอาเป็นรูปถ่ายไปตรวจสอบเอง

ว่าปลิงที่ว่ามันคือสายพันธุ์ไหน

เป็นซากของปลิงที่กัดนายเสน่ห์มีศรี
ชาวบ้านที่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองอ่างทอง

ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

นี่แหละชาวบ้านเขาบอกว่ามันคือปลิงสายพันธุ์ใหม่นะ
เพราะว่าลำตัวของมันเนี่ยเป็นสีดำคาดเหลืองแล้วก็เป็นปล้อง

มันอ้วนสักประมาณสองเซนติเมตรยาวเกือบฟุต

ที่สำคัญเมื่อกี้ซูมดูที่บริเวณปาก
มีเขี้ยวด้วยไงเป็นเขี้ยวเล็กเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยหวาดภาวะบอกว่าโอ๊ยเกิดมาไม่เคยเจอเลยแบบนี้
โดยนางลำดวนมีศรีภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังย้อนเหตุการณ์ไป
วันนั้นสามีไปลงเรือหาปลาที่คลองลำท่าแดง

ตอนนั้นเนี่ยกัดที่หน้าแข้งขวานะ
จับตัวปลิงขึ้นมาดูอ้าวตัวใหญ่เหลือเกิน
แล้วก็มีเขี้ยวสามเขี้ยวที่ปาก
หลังจากนั้นเนี่ยวัดแบบที่ปลิงมันยังมีชีวิต

วัดรอบลำตัวได้ประมาณเกือบแปดเซนคือตัวอ้วนเลยแหละ
ทีนี้พอสามีโดนกัดสามีก็ไม่ได้ไปพบแพทย์ค่ะ

เป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว

ขาก็ค่อยบวมขึ้นบวมขึ้น

สาเหตุจริงที่สามีเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะคะ
เนี่ยปลิงตัวนี้เนี่ย นี่มันมีเขี้ยวเห็นป่ะเนี่ยเขี้ยวเนี่ยเห็นไหม เขี้ยวมันตากแห้งเกาะ นี่ตากแห้งมานาน
ตะป๊อกสิเพน ตะป๊อกเขาไป
ชีพยับยักษ์เลย นี่เรามันมันไม่เหมือนปิงเราอะ มันเกาะ แล้วเขาเรียกปิงสายพันธุ์ใหม่อะ สายพันธุ์ใหม่
เกาะแล้วมันดูดแล้วมันฝักเนื้อลงไปเลย

เฉพาะวงที่ผิวหนังไม่เหมือนเพียงเรานะ

แผลมันลึกมากแล้วเลือดมันออกไหลมาอยู่แล้วมันบวม
บวมขาเดียวบวมที่ขาที่ปิงเกาะ

บวมตั้งแต่เขาเกาะตรงกลางแข้งแต่มันบวมตั้งหลังเท้า

วันบวมแล้วแผลมันปวดไม่ยอมไม่ยอมไอ้นี่
ไม่ยอมหายไม่ยอมหาย
แล้วอยู่ดีเขาก็ขึ้นไปนอนตายเลย
แต่ปริงเวลาที่เลือดมันหมดตัวแล้วก็ตากแดดให้แห้งมัน
ก็เมื่อสักครู่นี้สามีของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วใช่ไหม

แต่ว่าล่าสุดที่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวมากขึ้น
ก็เพราะว่านายซูบินยินดีอายุหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านตำบลเดียวกันกับคนที่เสียชีวิตเลย
ปลิงแบบเดียวกันกัดเหมือนกันครับแต่คราวนี้กัดเข้าไปที่ลูกอันทะฮะ
ตอนที่ไปลงพื้นที่ทำนาทำนาบัวนะครับ นาบัวนี่ต้องลงไปโอ้โหทั้งตัวนะครับ ค่ะ
แล้วที่แผลที่ถูกกัดก็มีเลือดไหลไม่หยุดมีรอยเขียวช้ำ
ให้ลูกสาวพาไปโรงพยาบาลต้องรีบเลยนะครับ
แล้วก็พอดีถุงเท้ามันหลุดไป มันหลุดไปหลุดจากกางเกง
แล้วเราก็ไม่รู้ดามโบเรื่อยเลยตรงไข่เนี่ย
แล้วมันก็ทีแรกมันก็จี๊ดนิดเดียวเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วมันก็เออมันหลุดในห้องน้ำ
ไปไหนไหนไป เราก็ล้างเนื้อล้างตัวจะไปส่งน้ำพระ
แล้วก็มันก็ไปมันก็ยังไม่หลุดไปส่งน้ำพระวัทยาน
ไปส่งน้ำพาพยานพอตอนเย็น
มารู้ว่าตรงเย็นจะหกโมงจะอาบน้ำ
แต่มันมันไม่หลุดในห้องน้ำ
ทีแรกผมก็ยังไม่ไป เขาบอกให้ไปฉีดยาบาดทะยัก
เมื่อก่อนนี้นายยาวเขาก็บอกกันเห็นได้ให้ไปฉีดยาประยักษ์
ถ้าฉีดยาไปจะยากมันก็ทีทีก็ไม่ไม่เป็นไร แต่นายเอไม่ไป
เขาว่าในร้านบอกไม่ได้ครับเป็นอะไรมันก็ต้องไป
หาหมอก่อน ไปอะดีอะลุงโดนจุดสำคัญซะด้วยฮะ
นี่แสดงว่าลงเกินครึ่งตัวนะถึงโดนตรงนั้น
ถ้าลงแค่แถวเท้านี่ก็จะโดนแถวตะตุ่มอะไรพวกนี้
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขากลัวไงว่ามันจะเป็นปริงแบบสายพันธุ์ที่แบบกัดแล้วตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ประมงจังหวัดอ่างทองนายบันเทิงโชธพ่วงก็รู้ข่าวก็ลงพื้นที่เลยครับ
ไปสอบถามรายละเอียดกับนายสุบินเพื่อขอดูซากปลิงด้วย
แต่ก็ไม่สามารถเอาไปตรวจสอบได้เพราะว่า
ลิงมันอยู่ในสภาพที่เน่าเปื่อยแล้วนะครับ
ก็ได้แต่รูปถ่ายที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
เดี๋ยวก็จะส่งไปยังกองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำ

ก็จะรู้ว่ามันเป็นปลิงอะไรหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดใดแน่ ครับ อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอหน่อยต้นสัปดาห์น่าจะทราบกันนะคะส่วนทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อก็ประกาศเลยนะบอกให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องระวังสัตว์ ชนิดนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่รู้เลยว่าสรุปมันคือสายพันธุ์ไหนกันแน่ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดชาวบ้านที่จะต้องลงไปในคลองเนี่ย
มันอาจจะมีสัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่อีก

แล้วก็ทางนายกอบตก็บอกด้วยนะคะว่าจะติดป้ายเตือนในบริเวณนั้น
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านบ้างค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่เขาหาหอยขมอยู่ที่นั่นเนี่ย
เขาบอกว่าหูเห็นข่าวนี้แล้วตกใจเลยนะ
พอเห็นภาพเขาก็คุ้นว่า
สมัยเด็กเนี่ยเคยเห็นปลิงแบบนี้ที่บ้านเกิดที่อุบล
คนอีสานเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าปลิงคราฟ
คราฟคือคอควายรอเรือสละอาฟอฟัน

ไม่เคยเห็น แต่ถ้าที่อุบลกัดวัวตายทั้งตัวเลย อืม

อะไรยังไงเหมือนกันปลิงควายหรือเปล่าปลิงปลิงควายอะมันจะ

มันมีปิงเข็มกับปิงควายไงปิงเข็มจะตัวเล็กหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนายวรงค์รุ่งเรือง
ก็บอกว่ากรณีที่มันเคยเกิดขึ้น
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะที่มันไปกัดนายเสน่ห์มีศรีแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเนี่ย
คราวนั้นที่เสียชีวิตเพราะว่าไม่ได้มาหาหมอ
ไม่ได้มีการมาทำความสะอาดแผลอย่างถูกวิธี
แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาป้องกันเรื่องของการติดเชื้อเรื่องบัตรทยักษ์
และที่สำคัญผู้เสียชีวิตเขาก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
คือโรคหัวใจ ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด

ครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าระยะเวลาห้าวัน
ถ้ามีความผิดปกติในเรื่องของการติดเชื้อ
จะต้องมีไข้มี อาการอะไรต่างๆซึ่งต้องมาประกอบเข้าด้วยกันซึ่ง
รายนี้เนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะครับเรื่องของไข้เรื่องของอะไรไม่มีเลยครับ
แล้วพิษของปริงนะครับร้ายแรงมากน้อยแค่ไหนพอทราบไหมครับ
พิษของปริงก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
เขาก็จะปล่อยสารที่จะต่อต้านการแข็งตัวของเลือด
เฉพาะจุด ขณะเดียวกันก็จะมีสารตัวนี้
จะทำให้เส้นเลือดฝอยบริเวณนั้นเนี่ย
มีการขยายตัว ก็จะทำให้หนึ่งเสียเลือดได้ง่าย
เลือดก็จะออกมาให้ปลิงได้ดูดได้ดูดเลือดของผู้ที่ถูกเกาะนะครับ
แต่พอข่าวนี้ดังขึ้นมานี่ก็มีนักวิชาการ
ท่านเห็นข่าวแล้วท่านก็ให้ข้อมูลนะใช่
บอกว่ามันน่าจะเป็นปลิงควายใช่ไหมคุณน้ำแข็ง
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็โพสต์เอาไว้เมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้ว
บอกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นปลิงควายสายพันธุ์หนึ่งแหละ

แล้วก็อาจจะติดเชื้อโรคได้ถ้าเกิดว่ารักษาไม่ดี

ว่าไปสอบถามทางด้านสัตว์อาจารย์ดรสมศักดิ์ปัญหา
เป็นภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
ซึ่งอาจารย์ก็ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นปลิงควายสายพันธุ์หนึ่ง
พบได้ทั่วไปในไทยเลยไม่ใช่พันธุ์ใหม่พันธุ์พิเศษอะไรหรอก
แต่ที่ตัวมันใหญ่ไม่ได้แปลก
เพราะว่าจริงแล้วปลิงควายที่ขนาดเป็นฟุตเนี่ย

ยิ่งเราไปดึงให้มันยาวเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้

ดูดเข้าไปจนตัวมันอ้วนเปล่งเลยอะ

แล้วทีนี้เรื่องของเขี้ยวสามเขี้ยวนะนะ

อาจารย์เขาบอกแบบนี้ค่ะคือมันเป็นลักษณะเด่นของปลิงควาย
คือมีขากันไกลสามอัน
แต่คนไปเข้าใจผิดว่าไอ้ขากันไกลตรงนี้มันคือเขี้ยว

แล้วก็บอกด้วยว่าจริงปลิงควายไม่ได้มีพิษนะคะคุณผู้ชม
แต่ในน้ำลายของมันมันมีสารตัวหนึ่ง
ซึ่งสารตัวนี้มันจะไปขยายหลอดเลือดของคนที่กัด

แน่นอนเมื่อถูกปลิงกัดแล้ว แล้วเราไปดึงตัวปลิงออกมาแรงๆเนี่ยนะ

ห้ามไปดึงนะคุณผู้ชมอันนี้บอกไว้เพื่อเป็นความรู้

ใช่ค่ะแต่วิธีการก็คือเมื่อรู้ว่าปลิงมากัดมาดูดเลือดแล้ว
ใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ใช้น้ำเกลือก็ได้ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้
หรือจะใช้พวกไส้บุหรี่เนี่ยชุบน้ำแล้วบีบน้ำลงไปตรงที่ปลิงเกาะเนี่ย

ใช่ หลังจากนั้นอาจจะใช้พวกทูบหรือว่าบุหรี่จี้ที่ตัวปลิง

ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะแผลมันจะไม่ใหญ่แผลมันจะไม่ลึก
หลังจากนั้นก็ต้องทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อย
แล้วก็จะต้องไปพบแพทย์ฉีดยาฆ่าเชื้อ

ครับคืออาจารย์บอกว่าไอ้ปริงกัดเนี่ย
มันไม่ได้น่ากลัวหรือว่าอันตรายอะไรมากหรอก

แต่สิ่งที่น่ากลัวและอันตรายก็คือถูกกัดแล้ว

การที่จะเสียชีวิตได้นะครับ